นี่คือจากอายุทยาใช่ไหมเดี๋ยวพามาพัทลุง
พัทธลุงเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้นี่อายุสิบเจ็ดเองนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนสะพานเหมือนกันเลย
สะพานอีกแล้ว ใช่จอดมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้กระโดดลงแม่น้ำไง
อันนี้โดดลงคลองค่ะแล้วจังหวะนั้นเนี่ยโอ้โหคนหาปลา
อยู่ตรงนั้นพอดีว่ายน้ำไปแล้วก็ไปช่วย
ภาพเนี่ยมันอาจจะดูกลางคืนหรือเปล่าใช่

ตำรวจที่สพลำปำเนี่ยนะคะอำเภอเมืองพัทธลุง
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิพัทธลุงการกุศลเนี่ย
ไปช่วยน้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบเจ็ดพี่เบิร์ต

โดดลงไปในคลองลำปำค่ะคลองนี้มันเชื่อมไปออก

ตรงนี้ตรงหาดแสนสุขลำปำนะคะ
แล้วเห็นไหมน้องอะน้องคนนี้คือนางสาวสานะ
นอนนิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วที่อยู่ด้วยเนี่ย
มีคุณแม่คุณแม่นางดำอายุสี่สิบห้าปี
คุณแม่ของน้องสาเนี่ยนะคะก็มาดูอาการลูก
เป็นห่วงลูกแหละเพราะว่าหลังจากที่รู้ว่าลูกตัดสินใจจะกระโดดน้ำ
แล้วจากการสอบสวนเนี่ยก็รู้ว่าตัวน้องสาเองเนี่ย
อายุสิบเจ็ดเป็นนักศึกษาอาชีวะในจังหวัดพัทธลุงนั่นแหละ

ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาจอดทิ้งเอาไว้
ปีนไปนั่งร้องห่มร้องไห้บนราวสะพาน
แล้วจังหวะนั้นน่ะคือทีแรกอะนะ
กลุ่มชายที่ทอดแหหาปลาอยู่เขาเห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้วก็ไปเหมือนกับจะไปคุย
เออน้องพยายามชวนคุย พยายามปลอบใจให้ไม่คิดสั้น
เออน้องพี่ว่าเนี่ยนะชีวิตเรามันยังมีอะไรอีกเยอะนะ
นู่นนี่นะไม่เป็นผลค่ะสิบนาทีน้องกระโดดลงไปในคลองอะ
แล้วกลุ่มชายหาปลาเพิ่งปลอบเพิ่งพูดอย่าคิดสั้น
แล้วโอ้โหพอเห็นภาพแบบนี้ค่ะมีผู้ชายหาปลาคนนึง
เขากระโดดตามลงไปเลยนะกระโดดตามไปช่วย
แล้วก็สามารถคว้าตัวน้องว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งได้
แล้วบอกหูพี่สุดยอดมากเลยอะพี่ไปช่วยคนที่แบบตกลงไปในน้ำ
พี่เรียนจบภาระศึกษามา
ก็เลยแบบเออเรียนทางด้านว่ายน้ำ
เรื่องกีฬาอะไรอย่างนี้ก็เชี่ยวชาญแทบจะทุกประเภทนั่นแหละค่ะ
ทีนี้พอช่วยขึ้นมาได้ทุกคนก็โล่งใจ
แล้วเลยถามคุณแม่ไงคุณแม่ลูกสาวคุณแม่เป็นอะไร
แม่บอกว่าน่าจะมาจากเรื่องของปัญหาครอบครัว
แต่คุณแม่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอะนะคะ ใช่ โอ้โหอายุสิบเจ็ดเองเนาะ